คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ภาพไม่ตรงปกเนี่ย
ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในแวดวงคารวาส

ในวงการพระสงฆ์ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
พระที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

มาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์สร้างเฟซบุ๊กปลอมขึ้นมา
หลอกผู้ชายคนหนึ่งให้มาหาที่วัด

ใช้กำลังปลุกจะปล้ำเขาเนี่ยนะคะสุดท้าย

เลยคว้ามีดมามาจ้วงแทง
จนกระทั่งพระเนี่ยมรณภาพคากุฏิเลยนะคะ

เอารูปผู้หญิงไปเป็นโปรไฟล์เฟซบุ๊ก
หลอกให้เด็กผู้ชายไปหาที่วัด
แล้วก็ไปปล้ำเด็กผู้ชายคนนี้ ใช่

ผู้ชายคนนี้อ้างแบบนี้นะ
แต่เรื่องนี้มันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลัง

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธนวัลยาวโนภาษ
หรือว่านายบอยอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดอุบลราชธานี
คือข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุที่วัดแห่งหนึ่งที่อุบลใช่ไหม
แล้วหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ด้านไปเช็คอินไปเที่ยวกับสาวที่ห้างแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ
ตำรวจก็เลยตามไปตะครุบตัวได้นะคะ
จับกลุ่มได้ที่ห้างสรรพสินค้าย่านศรีนครินทร์เมื่อวานนี้
แล้วก็นำตัวนายบอยมาสอบปากคำ
นายบอยอ้างบอกว่าร่วมกับนายสมศักดิ์โลนุชิตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ไปก่อเหตุฆ่าพระสุวรรณสารบุญอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดดอนแดงใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
นายบอยเล่าต่อบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย

ปรากฏว่าจู่มีสาวเจ้าคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เฟสมาบอกว่าชื่อเกดนะแล้วมีการพูดคุยนัดแนะ
กันบอกว่าให้ไปหาที่วัดซึ่งนายบอยอ้างบอกว่ามารู้ทีหลัง
จริงแล้วเนี่ยเฟซบุ๊กนี้เป็นของพระสุวรรณ
แต่ใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปผู้หญิง
พอไปถึงวัดเท่านั้นแหละค่ะนายบอยบอกว่า
ไปพบกับพระสุวรรณพระสุวรรณอ้างว่าเกรดเนี่ย
เป็นลูกศิษย์ให้เข้ามาในกุฏิก่อนสิ
มาอาบน้ำอาบท่ารอเดี๋ยวเกรดมานะครับ
สักพักหนึ่งค่ะพระสุวรรณก็จู่โจมเลยค่ะ
ต่อสู้ขัดขืนแล้วไปใช้ค้อนที่อยู่ในกุฏิคว้ามาเลย
ทุบหัวพระสุวรรณสามครั้งจนพระสุวรรณเนี่ยแน่นิ่งไป
แล้วเห็นมีดเนี่ยวางอยู่ไปคว้ามีดมาอีกค่ะ
จ้วงแทงพระสุวรรณ แล้วก็หลบหนีไปนะคะ
หลบหนีไปกบดานที่สมุทรปราการทั้งหมดเนี้ยปรากฏว่า
ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่านายสมศักดิ์
ก่อนหน้านี้ได้ที่นายบอยกล่าวอ้างว่า
รู้เห็นเป็นใจกับการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าตำรวจไปสอบปากคำนายสมศักดิ์ก่อนหน้านี้
สิ่งที่นายบอยให้ปากคำกับตำรวจกับสิ่งที่นายสมศักดิ์
ให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยมันไม่ตรงกัน มันไม่ตรงกัน
นายสมศักดิ์อ้างบอกว่านายบอยเนี่ยเป็นคู่ขาของพระสุวรรณ
นี่ไงแล้วเขามีเรื่องขัดแย้งกันสุดท้ายนายบอยเนี่ย
ใช้มีดแทงแล้วใช้ค้อนเนี่ยทุบตีพระสุวรรณจนพระเนี่ยมรณภาพไป
นายสมศักดิ์อ้างแบบนี้นะคะแต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ก็ต้องพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้เยอะที่สุด
แล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนลงมือนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานเพิ่มเติมให้ทราบค่ะ